แบบนี้บันเทิงไทยรัฐของเราขอเริ่มต้นกันด้วยเรื่องดีๆก่อนเลยค่ะพาคุณผู้ชมนะคะไปร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ
กับพระเอกสุดหล่อน้องต่อธนภพนั่นเองนะคะ
นี่แหละค่ะพาคุณผู้ชมไปร่วมงานบุญงานพิธีอุปสมบทที่เป็นการภายในเฉพาะคนสนิท
แล้วก็ครอบครัวเท่านั้นค่ะจัดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่ง
กรุงเทพมหานครนะคะคือบันเทิงไทยรัฐของเราก็ได้รับคำตอบจากทีมประชาสัมพันธ์
บอกว่าเป็นความตั้งใจของน้องต่อเองนะคะที่ต้องการเข้าสู่ร่มกาสวพัฒน์
เมื่อเสร็จสิ้นการถ่ายละครเรื่องหัวใจศิลานั่นเองค่ะ
เมื่อสักครู่คนที่ตัดผมให้อยู่นี่คือผู้กำกับของละครเรื่องหัวใจศิลานั่นเอง
นะคะและนี่ก็เป็นคุณพ่อคุณแม่ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราก็ต้องขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ในการบวชครั้งนี้ค่ะน้องต่อหรือว่าพระต่อนะคะได้ฉายาว่าพระกิตติยาโนค่ะ
แปลว่าผู้มียานเป็นเกียรตินั่นเองค่ะ